เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูการวิ่งของพี่ตูนกับเก้าคนละเก้า
แต่ว่าตอนนี้นะ พี่ตูนมีอาการบาดเจ็บที่ขาแล้วณเช้าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศสดกันนะฮะว่าพี่ตูนบาดเจ็บอย่างไรเนี่ย
เดินกระเพกแล้วนะเริ่มค่อยหยุดวิ่งนะครับ
แล้วก็เดินเห็นไหมสังเกตไหมรู้สึกจะขาขวาเนี่ยนะ
เมื่อวานซืนคุณตูนก็มีอาการบาดเจ็บที่ขาซึ่งคุณหมอที่ต้องต้องดูแลโครงการนี้นะคะ
ก็คือเขาต้องเข้ามาดูแล้วก็ต้องหยุดวิ่งไปพักหนึ่งด้วยนะ
นี่แสดงว่าอาการหนักขึ้น
ใช่นะฮะอาการหนักขึ้นเห็นพี่ตูนก็ก้มมองขาขวาของตัวเองนะครับ
แล้วก็ทางคนที่ติดตามก็มาช่วย
เมื่อกี้บอกว่าดันหลังนิดนึงเหมือนพี่ตูนแบบจะจุกอะนะ

ก็เป็นช่วงจังหวะที่ตอนนี้เลยนะฮะเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
คุณหมอที่ดูแลก็คือคุณหมอที่ใส่ผ้าสีชมพูเนี่ย

ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดต้องมาตามดูแบบนี้เลย
ต้องคุยกันไปเรื่อยว่าอาการตอนนี้เป็นแบบไหนบ้าง
เพราะว่าตั้งแต่เช้าพี่ตูนเริ่มออกวิ่งตั้งแต่ตีห้าสิบห้านาที

ค่อยขยับจะพยายามลองวิ่งดูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
เราย้อนไปถึงตั้งแต่เช้ามืดตีห้าสิบห้านาที
พี่ตูนวิ่งออกจากบริเวณแหลมแท่นโฮมบิชรีสอร์ทในอำเภอปะทิว
กำหนดจบเซตแรกที่บริเวณอู่ช่างทรระยะทาง สิบห้าจุดหก กิโลเมตรในเซตแรก
เช้านี้พี่ตูนมีทหารจำนวนหนึ่งมาร่วมวิ่งในท้ายขบวนอีกด้วยนะครับ

ตูนและคณะจะวิ่งเข้าสู่อำเภอบางสะพานน้อย
จังหวัดประจวบคลีขันในเซตสุดท้าย

เมื่อวานนี้เซตแรกจนถึงเซตที่
สาม การวิ่งเป็นไปตามโปรแกรมที่วางไว้แล้วครับ
จนถึงเซตที่สี่จากบ้านคุณสมยศประพัดศรในอำเภอประทิว
สิ้นสุดที่แหลมแท่นโฮมบิชรีสอร์ทจังหวัดชุมพร
เป็นระยะทาง สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร
เซตที่ สี่ นี้มีพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่
นี่ท่านเองร่วมวิ่งด้วยฮะมาโชว์ความฟิตด้วยพร้อมกับพี่ตูนนะครับ
ตลอดเส้นทางมีประชาชนมายืนรอต้อนรับบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย
ทุกคนยืนเป็นแถวยาวหลังเส้นขาวนั่งเป็นแถวยาวหลังเส้นขาว

เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับไม่เข้าไปกีดขวางเส้นทางวิ่ง
แล้วก็มอบเงินสมทบโครงการไม่ว่าจะถึงมือพี่ตูนก็ตาม
ไม่เป็นไรถึงมีพี่ตูนดีแต่ถ้าไม่ถึงมือประชาชนบอกไม่เป็นไร
นี่นะครับแล้วก็มีทหารมาทหารกับดอกไม้คู่กันนี่แปลก
แต่ก็เอาดอกไม้ดอกกุหลาบแดงมาให้กำลังใจแล้วก็มีวงดนตรี
โนราก็เตรียมมาจัดแสดงนะครับในเส้นทางต่างนะครับ
มีการแสดงมโนราศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านภาคใต้
แสดงต้อนรับพี่ตูนพร้อมกับคณะอีกด้วยนะครับ
จากนั้นพลโทปิยวัฒนาควานิสแม่ทัพภาคที่สี่

พร้อมมอบประกาศนียบัตรคุณงามความดี
และเหรียญวัชิราวุฒิซึ่งเป็นเหรียญอันสำคัญของกองทัพภาคที่สี่นะ
ให้กับพี่ตูนพร้อมทั้งกล่าวขอให้ตูนรักษาสุขภาพ

ขอชื่นชมที่สร้างความรักความสามัคคีให้กับชาวไทย เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยคุณตูนก็ได้กล่าวขอบคุณชาวใต้เป็นอย่างมากนะครับที่ช่วยกันเสียสละทรัพย์ส่วนตนมาบริจาคให้กับโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ซึ่งยอดตอนนี้ทะลุสามร้อยล้านบาท
แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้
คือ เจ็ดร้อย ล้านบาทนี่วิ่งมา หนึ่งในสามนะครับ
ใช่ค่ะ ฟังเสียงของพี่ตูนกันหน่อยครับ
เรามีเงิน สามร้อย ล้านบาท
ในกระเป๋าที่จะแบ่งไปให้กับสิบเอ็ดโรงพยาบาลเรียบร้อย
ขอเสียงขอเสียงให้คนใต้ใจดีทุกคนหน่อยครับ
แต่มันยังไกลแต่มันยังไกลจากเป้าหมาย
ที่ผมตั้งเอาไว้ตอนแรกมากฮะ
ว่าครั้งนี้ สิบเอ็ด โรงพยาบาล
ที่เราช่วยเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่
ที่ต้องการเงินจำนวนมาก
ต่อหนึ่งโรงเพื่อทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง

เครื่องไม้เครื่องมือบางบางเครื่อง ราคาหลายสิบล้านบาทครับ
ฉะนั้นเรามีงานที่จะต้องทำต่อไป
เพื่อกระจายสิ่งที่เราคิด
เพื่อกระจายข้อความว่ามีคนต้องการความช่วยเหลืออยู่
อยากให้ทุกคนที่ได้ยินเสียงตอนนี้ช่วยกระจายข่าวว่า
เราสามารถช่วยกันได้คนละเล็กคนละน้อย
ขอบคุณทุกคนที่จะร่วมมือกัน
ในอีกไม่ถึงตอนนี้
วันฮะ เราจะวิ่ง ห้าสิบห้า วัน

กระจายข่าวไปให้ญาติพี่น้องของทุกคน ร่วมด้วยและช่วยกัน

ชอบฟังเสียงพี่ตูนมากเวลาเขาขึ้นพูด

นิ่มนิ่มนิ่งพูดรายละเอียดชัดเจน

เวลาฟังเสียงเขาจะนึกถึงบรรยากาศ
ประโยคที่ติดหูคือผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนบินได้

แต่เดี๋ยวนี้พี่ตูนพูดอะไรเราฟังแล้ว

ระบุว่าเจอกันครับพี่ตูน

ช่วงปรานบุรีหัวหินเดี๋ยวผมไปร่วมวิ่งด้วยนะครับ

ท้าวิ่ง ท้าวิ่งด้วยนะไปดูกันฮะ

อย่างน้อยก็เป็น แฟนคลับของพี่ตูนอยู่แล้วนะครับ

พอได้ยินเห็นคลิปนี้ก็รู้สึก

ยังไงก็คงได้คิดว่าคงจะได้ไปร่วมนะครับ
ช่วงปรานบุรีถึงหัวหินนะครับ

คงแบบว่าวิ่งไปเย็บไปนะ

ศิลปินดาราหลายท่านที่ไปร่วมวิ่งกัน

แล้วก็คุณก้องห้วยไร่ที่วันก่อนไปวิ่งกับพี่ตูน
บอกโอ้โหนับถือพี่ตูนจริงเลยนะฮะ
เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้คนไทยหันมาออกกำลังกายมากขึ้น

ทำให้ลูกเด็กเล็กแดงคุณตาคุณยายผู้สูงอายุ
ซึ่งก็ไม่เคยรู้จักพี่ตูนแล้วก็ชื่อเพลงของนักร้องคนนี้มาก่อนเลย
แต่วันนี้รู้จักพี่ตูนหมดแล้ว

ทำให้คนไทยทุกเพศทุกวัยมาเป็นหนึ่งเดียวกันทั่วทั้งประเทศ
เพื่อร่วมการบริจาคเงินสมทบสร้างโรงพยาบาล
วัตถุประสงค์ของโครงการอย่างแนบแน่น
ไม่เคยปรากฏเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน
และตัวคุณก้องเองที่เขาวิ่งไปตามเส้นทางเดียวกับพี่ตูน

เห็นคนไทยออกมายืนเข้าแถวรอบริจาคเงินให้กับพี่ตูน

แถวของคนไทยมารวมต่อกัน
ถือว่าเป็นแถวของคนที่ยาวที่สุดในโลกก็ว่าได้
คุณก้องห้วยไร่บอกแบบนี้ถึงความประทับใจในการไปร่วมวิ่งนะครับ

ค่ะสำหรับยอดเงินบริจาคล่าสุดณช่วงเวลานี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ

ครับแน่นอนแหละฮะทะลุสามร้อยล้านเข้าไปแล้วฮะ สามร้อยเก้าล้านห้า

ครับระยะทางก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับ
วันนี้ แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด กิโลเมตรมาถึงวินาทีนี้นะครับ
แล้วก็วิ่งมาแล้วทั้งสิ้น สิบเก้า วันนะครับ
เวลารวม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งแปด ชั่วโมงนะครับ
แต่ว่าระยะเวลาของโครงการก็ ยี่สิบสอง วันนะครับ

เริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนถูกต้องไหมฮะ
คุณตูนบอกว่าเหลือระยะเวลาอีก
อยากจะขอความร่วมมือให้บริจาคกันมาอีกนะครับ
เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเป็นรูปธรรม
ซึ่งตรงกับสิ่งที่คุณผู้ชมส่งเข้ามา
คุณสิริปภาเล็กบอกว่าน้ำตาจะไหล
ต้องบริจาคให้เกิดความเปลี่ยนแปลงจึงเป็นรูปธรรม
แสดงถึงความตั้งใจของพี่ตูนมากน้ำตาจะไหลเลย

แม้เราไม่ได้ไปวิ่งแต่เราร่วมบริจาค
เพื่อให้ยอดเงินวิ่งขึ้นเรื่อยได้นะครับ
ล้านบาทเป้าคือจุดนั้น เกินก็ดี ถ้าเกินก็ดี
เป็นพันล้านก็ยิ่งดี ใช่นะฮะ